คุณผู้ชมคะเรื่องดีที่น่าชื่นชมขอเล่าหน่อยละกันนะคะ
เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คุณยายท่านหนึ่งเนี่ยคือเป็นผู้หญิงสูงอายุแหละ
พลัดตกลงไปในคลองนะคะ

จะหมดแรงใกล้จะจมน้ำอยู่แล้ว

กระโดดน้ำลงไปช่วยเลยค่ะ

อืมอ่า

มีคนเดียวที่ลงไปช่วยแก

เสียขึ้นเสียขึ้นคือแกขึ้นมาได้

ตำรวจกับพลเมืองดีกระโดดลงน้ำ

แล้วก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลค่ะ
คือสภาพตอนก่อนที่พลเมืองดีจะไปช่วยได้เนี่ย
คุณยายท่านนี้คือคว้ากิ่งไม้ริมตลิ่งเอาไว้ได้
แต่สภาพแกก็หมดแรงเต็มทีแล้วอะค่ะ
แถมช่วงนี้น้ำในคลองอุตภัวก็ลึกแล้วก็เชี่ยวด้วย
เสี่ยงที่จะถูกน้ำซัดจมหายไปได้ตลอดเวลา

แล้วก็เนี่ยตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาได้
ตำรวจก็ช่วยประถมพยาบาลกู้ภัยก็มาช่วย
แล้วก็รีบนำตัวแกส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไปคุยกับสองฮีโร่ที่ช่วยเหลือคุณยายเอาไว้หน่อย
รายแรกคือตำรวจที่กระโดดลงน้ำทั้งเครื่องแบบเลยนะคะ
สิบเอกคำสิงจำปาขีดขออนุญาตอ่านชื่อชัด

วิ่งลัดเลาะตามป่าละเมาะแล้วกระโดดลงน้ำไปช่วยเลย
เขาบอกว่าเขาตั้งใจกับตัวเองเลยว่ายังไงก็ต้องช่วยคุณยายให้ได้

พลเมืองดีที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

กระโดดลงน้ำทันทีจากอีกฝั่งคลองไหว้ไปช่วยคุณยายนะคะ
เขาบอกตามมาจากสัญชาติยานล้วนเลยทุกชีวิตมีค่า
แต่เบื้องต้นยังไม่มีใครรู้นะว่าคุณยายเนี่ยพลัดตกลงไปในคลองได้ยังไง
แต่ก็รู้แค่ว่าชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ